ไปตลาดนัดรถไฟที่รัชดาไหมคะคนเยอะนะคะของขายเยอะแล้วรถ
ซี่ก็เยอะจอดรออยู่ริมทางอะค่ะแต่ว่ามีปัญหากับผู้ที่
เรียกรถแท็กซี่ เขาบอกว่ารถแท็กซี่ก็จอดอยู่ริมทาง อ้าวทำไมฮะ
แล้วก็เปิดไฟว่าว่าง แต่เธอเรียกแล้ว ก็เยอะอะสิอย่างนั้นอะ
ไม่ไป เธอก็เลยให้ตำรวจช่วยเรียกอืมตำรวจช่วยเรียกก็คันเดิมอะ
ที่เธอเรียกแล้วไม่ไป ตำรวจก็เลยถามว่าจะไปไม่ไปไม่ไปก็ ครับ
โดนจับคนขับแท็กซี่ก็เลยยอมให้เธอขึ้นรถไปแต่พอเธอ
ขึ้นรถไปปุ๊บแท็กซี่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดต้องกดมิเตอร์ไม่
เอานะขอเป็นเหมาจ่ายเอาถ้าไม่ยอมก็เดี๋ยวปล่อยลงกลางทาง
แบบนี้เลยอะไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เขาพูดอย่างนี้แหละ พี่จะไม่ไปพี่ลงไปโบกรถให้หนูอะ
เพราะถ้าพี่ไม่ไปเมื่อกี้หนูก็ได้รถไปแล้ว
หนูก็นั่งคันอื่นไปก็ได้คันอื่นที่เขาอยากไปก็มี
ก็ผมไม่ได้ไปจริงจริงครับ แล้วพี่จะกวักมือให้หนูขึ้นรถทำไม
เพราะมีตำรวจอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ โวยวายเนอะ เอ้า
ก็ต้องโวยวายป่ะเจอแท็กซี่แบบเนี้ยโคตรไม่แฟร์เลยอะ
มีมิเตอร์พี่ไม่ยอมกดมิเตอร์ทำไมอะ
คุณเป็นคนเรียกฉันขึ้นรถเองนะเพราะตรงนั้นมันมีตำรวจ
เพราะตรงนั้นมันมีตำรวจคุณเรียกฉันขึ้นรถ
เพราะตรงนั้นไม่มีตำรวจฉันเดินไปเรียกฉันเดินมาเกาะกระจกรถคุณ
ตอนแรกคุณบอกคุณไม่ไปแต่พอคุณขับมาตรงที่มีตำรวจ
ตำรวจบอกว่าถ้าไม่ไปจะจับคุณคุณให้ฉันขึ้นรถมา
แล้วคุณจะมาปล่อยฉันลงข้างทางแบบนี้ได้ยังไง นี่ไงนี่ไง ครับ
เจ้าของคลิปเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเรียกรถแท็กซี่จากตลาดนัดรถไฟรัชดานะคะ
พอเก็บร้านเสร็จก็โบกรถจะกลับบ้านเป็นปกติก็เห็นรถแท็กซี่จอดอยู่ที่เลนหนึ่ง
สองแล้วก็เปิดไฟว่างบ้างไม่ว่างบ้างก็มีครับ
ไม่กดมิเตอร์ก็มี แต่ในวันที่เธอจะขึ้นเนี่ยค่ะ
บอกว่าจริงแล้วเธอไปเกาะกระจกเรียกแท็กซี่คันนี้แล้วรอบนึง
เห็นป้ายว่างอยู่แต่แท็กซี่คันนี้บอกไม่ไป
เธอก็เลยเดินไปให้ตำรวจช่วยเรียกให้
ตำรวจก็เลยเรียกให้อ้าวเรียกคันเดิมที่เธอไปเกาะกระจกตอนแรก
ครับตำรวจเรียกให้ตำรวจก็เลยถามว่าจะไปหรือไม่ไป
อืมรถแท็กซี่ก็เลยต้องยอมไงแต่พอเธอขึ้นรถไปแล้วเนี่ย
คนขับแท็กซี่บอกว่าถ้ากดมิเตอร์เขาจะไม่ไปต่อนะจะต้องเหมานะ
ถ้าไม่ยอมเดี๋ยวจะให้ลงกลางทางนะเธอก็เลยบันทึกคลิปเอาไว้
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อะนะคะเธอก็เลยบอกว่าปกติเนี่ยนะ
ตรงนี้มันก็โบกรถยากอยู่แล้วเพราะว่าคนเยอะรถเยอะนะคะ
ก็จะสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีแต่ครั้งนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้
บอกว่าเธอจะถึงบ้านเป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงเลย
ทีนี้ค่ะคลิปนี้ก็ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์นะคะ
อันนี้เป็นเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าลูกหมูดุ๊กดิ๊กนะคะ
ที่เป็นผู้เสียหายก็โพสต์เอาไว้นะคะ เป็นแม่ค้า
ใช่ค่ะคนก็เลยแชร์ต่อกันเยอะเลยอะค่ะ
หลายคนก็เลยบอกว่าตรงนี้มันก็มีปัญหาเยอะเหมือนกัน
เห็นแท็กซี่จอดอยู่ข้างทางเปิดไฟว่างแต่บางทีก็ไม่ไปก็เยอะนะ
จะเอาแต่เหมา ไม่กดมิเตอร์ อืมจะเอาแต่เหมา เนี่ยค่ะ
ทีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะนะคะ
ต้องแจ้งไปที่หมายเลขหนึ่งห้าแปดสี่ของกรมการขนส่งทางบกนะคะ
เรื่องนี้ตัวผู้เสียหายเขาบอกว่าก็อยากจะโพสต์ไว้ให้เป็นหลักฐานว่ามันมีแท็กซี่แบบนี้จริง
ซี่ที่มีปัญหาเพราะความจริงเขาจำทะบงทะเบียนอะไรได้นะใช่ค่ะ
แล้วเธอบอกคือเธอเป็นแม่ค้าเธอเก็บของใส่กระเป๋าจะกลับบ้านแล้วกระเป๋าใบใหญ่อะ
อืมมาเจอแท็กซี่แบบเนี้ยปล่อยเธอลงกลางทางโอ้โหเธอเดือดร้อนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ถือว่ามีความผิดนะคะโทษปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ
กดมิเตอร์ก็มีความผิดนะคะเนี่ยก็มีโทษปรับด้วย
ก็ต้องแจ้งไปที่กรมการขนส่งทางบกก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการดูแลหน่อย
ซี่ที่อยู่แถวนี้ก็มีปัญหา คือตำรวจเขาก็ช่วยจัดการให้แล้วล่ะ
คันไหนไม่ไปเขาก็เรียกให้แล้วจะต้องไป แต่มันมีปัญหาแบบเนี้ย
เพราะฉะนั้นกรมการขนส่งทางบกต้องมาดูต้องมาดูในจุดนี้เลยว่าแต่ละคันแต่ละคันเนี่ย
อย่างนี้คุณไม่กดมิเตอร์นี่คือมันผิดกฎหมายชัดอยู่แล้วใช่ค่ะนะฮะ